คุณผู้ชมคะผีปอบปะทะกระสือและผีโพงค่ะ
ที่ปราจีนบุรีค่ะหลายผีเลยค่ะทีนี้ค่ะ
หมู่บ้านเดิมเหรอ ที่เดิมจริงจริง
กระสือมาผีโพงนี่มาผีปอบอีกแล้ว มาผีปอบอีกแล้วค่ะ
หลายผีเลยค่ะแล้วเราก็พิสูจน์ให้ค่ะ
เพราะต้องบอกว่าทั้งกระสือก็เป็นเรื่องที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็ก
ถูกต้องฮะผีปอบเป็นหนังตั้งกี่ภาคคุณภาคภูมิลงไปในโอ่งอะ
ใช่ เป็นหนังหลายภาคมากคือเป็นเรื่องที่เราก็เชื่อไง
คนในพื้นที่บางคนเขาก็เชื่อว่ามีจริง
นี่คือหมอปลาเข้าไปท้าพิสูจน์ให้ตั้งแต่เมื่อวานนะลงพื้นที่ไปกับตินะคะ
ที่เดิมเลยค่ะที่ปราจีนบุรีที่บ้านใหม่สัมพันตา
ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเริ่มจากคนแรกเขาเล่าให้ฟัง
รถน้ำผักอยู่ดีเจอผีกระสือพุ่งใส่หน้า
เจ้าตัวคว้ามือถือมาถ่ายเอาไว้ได้
โอ้โห หมาหอนก็มา นี่

แยกกันมาไม่ได้เหรอเนี่ยเอาสักกลัวใช่ไหม

ชาวบ้านนั่งเล่นอยู่ที่อ่างเก็บน้ำท้ายหมู่บ้าน
อยู่ดีมีดวงไฟสีแดงเท่าโอ่งใส่น้ำ
ลอยมากระพริบแว๊บแว๊บแว๊บ
นี่สามดวงแบบนี้แล้วก็หายไปเขานั่งกันอยู่สองคนเขาเห็นทั้งคู่
หนักกว่าเดิมอีก โอ้ โห อ่า นี่ แล้วก็ วิ่งหนีกันเลยค่ะทีนี้
อันนี้คืออย่างน้อยนะที่ได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านนะ
ที่เขาบอกเขาเห็นกับตาครับว่ากันในเรื่องของกระสือ
แต่ว่าพอเราไปถามผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
ผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่บอกว่ากระสือไม่แน่ใจ
รู้จักแต่ผีโพง เป็นเหมือนว่านโพงเป็นพืชปลูกเอาไว้หน้าบ้าน
ตอนกลางวันเป็นพืชตอนกลางคืนจะลอยไปเป็นเหมือนหน้าคน
เจ้าของหน้าตาเป็นยังไงผีโพงก็จะหน้าอย่างนั้นนะตอนกลางคืนแล้วลอยไป
คนเล่นของจะปลูกไว้จะเลี้ยงเอาไว้
ตระเวนกินกบกินเขียดตามทุ่งนาหลอนสิคะ อ่าครับ
แค่กระสือกับผีโพง หมอปลาบอกว่าแค่สองผีนี้ขอพิสูจน์ให้ได้ก่อน
เมื่อวานไปมาหมอปลา ไปกับคุณติเนี่ย ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะบางจุดก็มีอาการแบบหาวหาว
น้ำมูกน้ำตาไหลแบบเหมือนกับว่าสัมผัสอะไรได้
แต่บางจุดก็ไม่เจอบางจุดก็ไม่เจอจริง
แต่หมอปลาบอกแบบนี้นะเมื่อวานที่ลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็สัมผัสถึงพลังงานบางอย่างได้แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่แน่ใจว่าเป็นกระสือเหมือนที่ชาวบ้านบอกหรือเปล่านะคะ
คือยังไม่เจอเมื่อคืนนี้ยังไม่เจอ
หมอปลากลับก่อนแต่เราทิ้งติเอาไว้นะคะ
ตรงทางสามแพร่งคือตัวไม่อยู่ก็ทิ้งกล้องเอาไว้ก็ได้
เหมือนกล้องที่ติดรถจักรยานยนต์หมวกกันน็อกอะไรพวกนี้
เพราะหมอปลาบอกว่าผีเขาตื่นคนคนไปกันเยอะผีไม่โผล่มาให้เห็น
กลับดีกว่าตั้งกล้องเอาไว้ครับหมอปลาจุดทูบสิบหกดอก
ร่ายคาถาบอกเจ้าที่เจ้าทางทูบไปปักอยู่ตรงทางสามแพร่งเลยค่ะ
เอากล้องไปตั้งเอาไว้เพื่อพิสูจน์ผีค่ะ
หมอปลาบอกว่าหลังจากตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วมาเปิดดู ครับ
สิ่งที่ได้ยินก็คือได้ยินเสียงคน เหยียบใบไม้
ได้ยินเสียงคนสองคนพูดซุบซิบซุบซิบกัน
ได้ยินแค่เสียงแต่ไม่มีตัวอะไรเลยไม่มีตัวตนอะไรเลยค่ะ
ก็เลยคิดว่าเป็นวิญญาณสัมภเวสีมาแสดงตัวหรือเปล่า
ฟังเสียงคลิปจากที่หมอปลาที่เขาตั้งกล้องถ่ายเอาไว้ที่ทางสามแพร่งนะคะ
พอติดแป๊บหนึ่งผ่านไปประมาณสักสิบกว่านาที
มันจะคล้ายเสียงคนเดินหรือว่าเสียงรอยเท้าสัตว์อะไรเราไม่รู้
แต่ผมมั่นใจว่าตรงนั้นมันไม่มีสัตว์สักสี่ห้าครั้ง
ผ่านไปอีกตั้งห้านาที เสียงมาอีกคือเจอในประมาณสี่ห้ารอบ
แต่รอบไปประมาณห้าหกครั้งแล้วก็จะหายไป
บางทีก็สี่ห้าครั้ง แต่ภาพเราจับไม่ได้
เราจับได้เฉพาะเสียง ซึ่งอาจจะเป็นเสียงสัตว์หรือเสียง
อะไรเราไม่รู้แต่เสียงคนมันไม่ใช่แน่
เพราะข้างบนนั้นเรายิงกล้องลงมาตรงจุดที่ผมน้ำตาไหล
นะ ซึ่งมันเป็นเรื่องเรื่องที่แปลก อืม มีเสียงเหมือนผีเหยียบใบไม้

คนซุบซิบซุบซิบกันแต่ไม่เห็นคน ตั้งกล้องทิ้งไว้ทั้งคืน
ใช่ค่ะ ติไม่ได้ไปเดินแถวนั้นใช่ไหม ก็ไม่เห็นคนอะ
หรือหรือว่ามืดจนมองไม่เห็นก็ไม่แน่ใจ ติไปเดินเหยียบใบไม้เลยป่ะ
ติกลับมาแล้วมั้ง อ่าอันนี้ไม่ใช่นะฮะ
อันนี้คือหมอปลาเขาตั้งไว้จริงไม่มีใครไปผ่าน
ใช่ แต่มันก็พิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมว่ามันคืออะไรมันมืดไปหมดนะครับ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ
ที่หมอปลาไปตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็ทิ้งเอาไว้ทั้งคืนเนี่ยครับ ค่ะ
ทีนี้พื้นที่บ้านใหม่สามพันตาตะบนวังตะเคียนอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจินบุรีเนี่ยนอกจากกระสือแล้วก็ผีโพงแล้ว
แล้วก็สิ่งอันนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้เป็นดวงไฟอะไรนะฮะ
อ่าชาวบ้านที่เคยเจอก็เป็นคำบอกเล่าต่อต่อกันมาหมอปลาตั้งกล้องเอาไว้ทั้งคืน
ก็ได้ยินเสียงอย่างที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้แต่เราไปเจอชาวบ้านนะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะมันมีผีปอบด้วยอืม
นี่ฮะที่คุณกิติศักดิ์ไปคุยกับชาวบ้านมานะครับคุยกับลุงอุดมจันดากุล
เป็นชาวบ้านเลี้ยงวัวอยู่ท้ายหมู่บ้านใหม่สัมพันตา นี่ฮะ
อุดมบอกว่านี่ติมันเป็นอย่างนี้นะเข้ามาใกล้เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง
ค่ะนี่เมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยลุงนอนเฝ้าไร่กับคอกวัวอยู่
แล้วอยู่ลุงก็เห็นดวงไฟกระพริบที่มีแสงสีเขียวสีส้ม
ซึ่งลุงคิดว่ามันต้องเป็นผีปอบอย่างแน่นอนมันลอยอยู่เหนือยอดต้น
รีบวิ่งหนีเข้าไปในกระท่อมเพราะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
แต่ดวงไฟมันก็ไม่ได้ลอยมาหาลุงนะมันก็ลอยผ่านไปนะครับ
หายไปนะหลังจากนั้นก็เห็นดวงไฟผีปอบอีกหลายครั้ง
แต่ดวงไฟผีปอบนี้ก็ไม่เคยมาทำร้ายเขาก็เลยเหมือนกับว่าลุงอุดมบอกว่า
เห็นจนเป็นเรื่องปกติ แต่คิดว่าเนี่ยไม่ใช่กระสือไม่ใช่ผีโพง
มันคือผีปอบ ลุงอุดมยืนยันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่วัวของเขาออกลูก
ก็จะเห็นดวงไฟผีปอบมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวคอกวัว
แต่แม่วัวกับลูกวัวไม่เคยเป็นอะไรคิดว่าดวงไฟผีปอบเนี่ยคงได้กลิ่นคาวเลือด
จากที่เรือวัวเนี่ยตกลูกนะก็เลยมา
ขึ้นลอยมาเรื่อยมา กระแป๊บกระแป๊บกระแป๊บมา

สีเขียวแดงออกแดง
สีเขียวสีแดงพ่อเห็นสีเขียวสีแดงใช่ไหม
อยู่แล้วมันทำอะไรบ้างครับผม

ปลายูคาแล้วต่ำเคยลงมาต่ำบ้างไหมครับผม ต่ำก็
ประมาณห้าหก
เมตรห้าหกเมตรเราไม่กลัวว่าเขาจะเข้ามา

ทีแรกกลัวนะที่ที่ผมอยู่คลองกำไรเห็นหนแรก

ก็วิ่งกระโดดออกขึ้นกระท่อมเลยสิ

แล้วดวงไฟล่ะครับ ดวงไฟมันก็ลอยอยู่นั่นแหละ ลอยยืดดาดยืดดาดอยู่กันแหละ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่งั้น
ก็อยากจะเดาว่ามันเป็นไอ้ผีปอบเนี่ย
อันนี้ลุงอุดมนะฮะนอกจากผีปอบแล้ว

ส้มแสดมาบอกว่าโอ้โหหมูที่เลี้ยงไว้เนี่ยถูก
สือกินไปแล้วเนี่ยนี่ฮะวันนี้คุณกิติศักดิ์ก็ไปคุยด้วย
นะครับนายพุทธติรบาลเป็นชาวบ้านเลี้ยงหมูในพื้นที่
นี่คือเมื่อวานที่เรากำลังลงพื้นที่อยู่เนี่ยพี่เขามา
ว่าเจอผีกระสือหมูโดนกินไปสองตัวนี่ฮะไม่
เชื่อไปพิสูจน์สิ วันนี้ติก็เลยไปคุยด้วยไปหาพี่ ค่ะ
หมู่บ้านนะครับเจ้าตัวเขายืนยันนะครับว่าเรื่องที่บอกไปเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะฮะ
ใครไม่เชื่อขอให้มาพิสูจน์เดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำให้ฟรีด้วย
ช่วงที่มาพิสูจน์นะฮะแล้วก็บอกว่าผีกระสือมาทำร้ายหมูของเขา
ถึงในร้าวหมูแต่จะทำร้ายยังไงเนี่ยเขาไม่เห็นกับตา
คือมันตายอยู่ดีมันก็ตายแล้วนะแต่กลางดึกเมื่อคืนก่อนเขานอนหลับอยู่
ได้ยินเสียงหมูในเล้ามันร้องด้วยความเจ็บปวดคล้ายกับคนเอาของมีคม
จิ้มไปแทงไปฆ่ามัน พอตื่นเช้ามาไปสำรวจเล้าหมู
หมูนอนตายไปสองตัวแต่ว่าไม่ได้ถูกควักเครื่องในหรือว่ามีเลือดอะไรออกมานะ
พบแต่รอยคล้ำที่บริเวณคอหมูทั้งสองตัวนี่ฮะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
อ่าซึ่งในพุทธบอกว่าหลังจากพาหมอปลากับทีมข่าวมาพิสูจน์ที่บ้านกับเล้าหมูแล้ว
ขณะนี้ไม่มีหมูในเล้าตายเพิ่มเพราะถูกกระสือฆ่าอีก
คุณติถามว่าเอางี้ไหมพี่เอาพระนิมนต์พระมาตั้งที่เล้าหมูไหม
ป้องกันกระสืออ่าจะดีไหม นะฮะซึ่งเจ้าตัวบอกว่า
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวหาตะข่ายมาขึงที่เล้าหมู
ป้องกันไม่ให้กระสือมันเข้ามา มันลอยมาไส้มันติดตะข่ายก่อน
เอาอย่างงั้นอ่าส่วนเรื่องผีปอบอ่า
พี่พุทธบอกว่า ไปถาม คนมาทั่วแล้วก็แหมเชื่อยากอะคุณเขียนมาสอน
บอกว่าเมียไปถามพระที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งมาแล้ว
ยืนยันว่าในพื้นที่แถวนี้มีผีปอบจริงพระท่านบอกว่า
มีผีปอบอยู่สี่ตัว ลอยวนเวียนอยู่แถวแถวหมู่บ้านใหม่สัมพันตานี่แหละ
อาจารย์ท่านบอกเขาบอกว่าเขาโทรไปถามพระอาจารย์บอกว่า
เขาบอกว่ามันมามีสี่ตัวเขาบอกว่ามาจากเขากะแต
ไม่ใช่อยู่ที่สมันตาเนี่ยเขากระแต

ครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่อันนี้เขาบอกว่าเป็นเป็นผีปอบสี่ตัวเขาบอกงั้น
ที่แรกแฟนผมบอกว่าจะไปซื้ออะไรมาดึงตะขงตะข่าย
เอาน้ำมาน้ำไว้ผูกรอบหลังคาคอกเล้าหมูผม
ทีนี้เลยเลยโทรไปถามไปปรึกษาท่านดู
นี่ฮะเพราะฉะนั้นติบอกว่าเดี๋ยวต้อง

ค่ะติก็เลยลองทำเหมือนหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ทำยังไงฮะจุดทูบสิบหกดอกแล้วปักเอาไว้หมอปลาไปปักเอาไว้ที่ทางสามแพร่งใช่ไหมคะ
ปักทูบสิบหกดอกเหมือนกันไปปักที่ใกล้ใกล้คอกหมูของในพุทธนะคะ
แล้วก็บอกกล่าวบอกว่าจะผีกระสือหรือผีปอบก็ตาม
ปรากฏตัวให้เห็นหน่อย อย่างนี้เลยแล้วติก็นั่งรออยู่สักชั่วโมงหนึ่ง เอางี้เลยเหรออ่า
สุดท้ายเนี่ยนะคะ กลับมาแล้วไม่เจออะไรเลย
ติบอกผมไม่เจอไม่เจอครับพี่แต่ติบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตามให้ต่อครับพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามต่อเรื่องของผีปอบให้ ใช่ พรุ่งนี้ตามต่อ
โอ้โหแล้วพี่พุทธนี่เขาเครียดเรื่องหมูเขาตายไปสองตัว
ติไปดูพื้นที่อะไรเสร็จ ตอนจะกลับมาเนี่ยพี่พุทธวิ่งร้องไห้
วิ่งมาส่งถึงรถค่ะติมาแค่นี้เหรอกินข้าวกินน้ำพี่ฟรีไปแล้วด้วย
ติบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอไปกินอีกรอบ ไปหาผีปอบให้
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาบางคนเขาบอกเขาสัมผัสได้
มันก็เนี่ยฮะเราก็เลยลองดูว่าเออมันจะจริงไม่จริงอะไรยังไงนะครับ